ก็มาเล่าสู่กันฟังว่ามันมีพฤติกรรมบางอย่างที่เราก็ไม่ค่อยได้เห็น

อย่างเช่นที่จะให้ดูที่นี่ที่จังหวัดกระบี่

เพื่อชิงกันว่าใครกันนะจะเป็นหนึ่งในยุทธจักรนี้

จอมปัตตภี ผู้ไม่เคยถอยหนีไม่เคยหวาดหวั่นใคร เหล็กแกร่งสักปานใดไม่แข็งเข้าใจ พองเข้าชายชาตรี เล็ก หูโชศิษย์ พี่ใหญ่

ข้าจะไม่ยอมหรอกข้าจะไม่ยอมให้ศิษย์พี่มาทำร้ายร่างกายข้าอีก

คือไม่รู้แค้นกันมาแต่ชาติปังไหนนะฮะ

เป็นศึกแห่งการชิงความเป็นเจ้ายุทธภพ
ที่จังหวัดกระบี่ไร้เทียมทาน
ค้นไม่สาย นั่นดิ เหตุเกิดแถวนี้ฮะที่จังหวัดกระบี่อย่างที่ผมบอกไปแถวอุทยานแห่งชาติธานบกขรณีจังหวัดกระบี่นะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบันทึกภาพ
พนี้เอาไว้ได้ ที่บริเวณชายหาดบนเกาะห้องในเขตอุทยาน แห่งชาติ ค่ะ
ทานบกขรณี เจอกับตัวเงินตัวทองสามตัว นี้อ่า สามตัวนี้นวลเนียนวลเนียอยู่เลย ฟัดกันไปฟัดกันมา อะไรฮะ ดิฉันสงสัยอย่างหนึ่งค่ะ เราก็ยืนดูมันเหรอคะ คือคุณไม่วิ่งหนีกันเหรอคะ ก็นานๆมันจะกอดกันให้ดู
เป็นดิฉันนี่เห็นตัวเดียวก็วิ่งแล้วค่ะ ไม่อยู่รอจะสามตัวนะคะ
ตัวใหญ่จริงตะลุมบอลกันอยู่สักสิบนาที
อีกตัวเป็นกรรมการไหมคะ ไม่อีกตัวนึงก็ร่วมแจมตะลุมบอลด้วย
เอาล้มแล้วล้ม อ่า แต่ตอนนี้เหลือแค่สองแล้วนะ เหลือแค่สองแล้วนะเพราะว่าอีกตัวหนึ่งอะยอมถอยร่นไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วงั้นเล่นกันไปสองตัว
กัน เกาไปก่อนแล้วไอ้อีกสองตัวมันก็สู้กันต่ออีกสักสิบนาทีได้ สุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกว่าไปต่อไม่รอแล้วนะสู้กันไปเถอะไม่รอแล้ว บันทึกภาพ นานแล้ว ใช่ พอดี memory เต็มแล้วบันทึกได้แค่นี้ อา สุดท้าย ไม่มีทีท่า ว่ามันจะยุติ สงครามนี้ไปได้ นี่ฝุ่นตลบเลยนะคะคุณ โอ้ โฮ อ้าว หงายท้อง หงาย ท้อง อ้าว คือถามเจ้าหน้าที่นะว่า มันมัน มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นเพราะอะไรมันเป็นพฤติกรรมแบบ ไหนของสัตว์ เออ ใช่ๆ
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยมันน่าจะเป็นการหวงอนาเขตหวงพื้นที่ของมัน

คือเวลามันห่วงที่มันห่วงแบบว่าในอาณาเขตของมันไงใครที่เป็นพวกหน้าตาแปลกประหลาดเข้ามาแล้วแล้วก็มันจะต้องรักษา

แล้วก็ แล้วก็
เนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้สาระจากผมแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ ได้ได้ดูได้ดูเปรียบเทียบกันไปด้วย
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมของสัตว์ในการหวงแหนอนาเขตที่ของมัน
คือบางคนที่อยู่ในพื้นที่อาจจะเห็นบ่อยเอาอย่างนี้
คนที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้นที่ใกล้แหล่งน้ำหรืออะไรอย่างนี้เขาก็อาจจะเห็นพฤติกรรมแบบนี้กันบ่อย

แต่ว่าบางคนที่เขาไม่เคยเห็นอย่างเราอย่างนี้ไม่เคยเห็นเราก็ตกออกตกใจเหมือนกันนะ
ไม่เคยเห็นมันมาแบบว่าอะไรกันอย่างนี้สุดท้าย ฝุ่นตลบเลยค่ะคุณค่ะ